ถามดวงรู้ถามโชครู้เพราะฉันคือสิริมงคล รูปตึง ดึงดาว
จากคำทำนายทั่วทุกสารทิศมาเล่าสู่กันฟัง
สำหรับวันนี้เชื่อว่าใครใครก็อยากจะฟังหลี
เพราะลีมากับห้าราศีมีเกณฑ์โดนหาเรื่อง
เดือนกรกฎาคมส่วนใครจะมาหาเรื่องและเป็นเรื่องอะไร
อันดับห้าราศีมังกรชาวราศีมังกรมีเกณฑ์จะแปลงร่างเป็นมนุษย์เด่น
ทั้งชายหญิงคืออารมณ์แปรปรวนหงุดหงิดขี้โมโห
โดนหาเรื่องจากเพื่อนใกล้ตัวก็แหมดันไปทำตัวหน้ามันไส้เองนี่นะ
ก็ขอเตือนชาวราศีมังกรที่เป็นคนกวนสนเท้าไว้นะจ๊ะ
ระวังจะโดนเพื่อนแบนแบบไม่รู้ตัว อันดับสี่ราศีกรกฎ
ถ้าพูดถึงเรื่องการงานมีเกณฑ์เฉิดฉาย
แต่ก็อาจจะเฉิดฉายมากไปจนแสงเข้าไปแยงตาเพื่อนร่วมงาน
ทำให้เพื่อนอิจฉาโดนนินทะโดนมองบนใส่
อาจเลยเถิดถึงขั้นโดนกลั่นแกล้งทางที่ดี
ให้หาแว่นตาดำให้เพื่อนใส่เวลาเฉิดฉายเพื่อนจะได้ไม่แสบตานะจ๊ะ
อันดับสามราศีเมทุนชาวราศีนี้การเงินดีการงานดี
ไม่ดีอย่างเดียวคือการรักเอ้ยความรัก
คนเดือนนี้มีเกณฑ์ถูกแฟนหาเรื่อง
เพราะจะมีเวลาให้แฟนน้อยลงไม่ค่อยได้เจอกันเหมือนก่อน
อาจทำให้แฟนงอนตุ๊บป่องทางที่ดี
หาโอกาสไปเที่ยวกับแฟนสักนิดแล้วอย่าลืมพาหลีไปด้วยนะจ๊ะ
ไม่งั้นเดี๋ยวจะโดนหลีงอมทุกกองบ้างนะ
อันดับสองราศีกุลคนเดือนนี้จะเหนื่อยหน่อย
เพราะมีเกณฑ์จะได้ทำงานใหม่ที่อาจยังไม่ค่อยถนัดมือ
มีโอกาสโดนคนที่อยู่มาก่อนหาเรื่องหลีขอแนะนำว่า
ช่วงนี้อย่าทำอะไรออกนอกหน้าจนเกินไปทำตามที่ได้รับคำสั่งมาก็พอ
ยกตัวอย่างเช่นหลีขอสั่งให้ไปซื้อโอเลี้ยงให้หน่อย
ชาวราศีกุมก็ต้องไปซื้อให้อิอิไปเดะไปเดะ
อันดับหนึ่งราศีเมษดวงดาวของคนเดือนนี้
สอบไปในเชิงความขัดแย้งทั้งนั้นไม่ว่าจะขัดแย้งกับเพื่อน
ครอบครัวคนรักดารานายกนักกีฬาช่างซ่อมแอร์แม่บ้านทหาร
พูดง่ายคือชาวราศีเมษมีโอกาสโดนหาเรื่องจากคนทุกเพศทุกวัย
ทุกอาชีพโอ๊ยน่าปวดหัวมาดูชาร์ตกันอีกทีราศีไหนมีเกณฑ์โดนหาเรื่อง
ดูเสร็จก็แชร์กันอย่างต่อเนื่องไปเลยค่ะ เอ้าเอ้าคำคมสิริ ปิดท้าย
ขอเตือนสติถึงคนที่โดนมาหาเรื่องว่าอเวเรนจะซัมมันติ
เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวรใครมาทำให้โกรธก็ต้องทำใจให้สดใส